ข่าวต่อไปครับตำรวจไปล้อมจับผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งครับ
คุณผู้ชมครับเดินถือมีดเนี่ยนะไปเคาะกระจกรถชาวบ้านเขา
เออเนี่ยฮะ ดูตามภาพเลยครับ ตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราครับ
เข้าตรวจสอบเหตุชายคุ้มคลั่งคนนี้ฮะสวมเสื้อน่าจะเหลือง
อยู่ไกลไกลวงกลมเราวงกลมให้ดูนะครับ คือเดินโวยวายโวยวายถือมีดไปเคาะตามกระจกรถ
รถยนต์ที่คุณผู้ชมเห็นก็เหมือนเขาโยนอะไรเข้าไปเนี่ยนะคือโยนของโยนอะไร
แล้วก็สักพักก็โยนมีดที่ไปเคาะตามกระจกเนี่ยเข้าไปในรั้วโรงเรียนด้วยนะฮะ
คือบริเวณนี้เป็นสี่แยกไฟแดงถนนมหาจักรพรรดินะครับช่วงบ่ายของเมื่อเย็นวานนี้
เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับไปไปเจอชายคนนี้เนี่ย
เดินไปตามถนนชุมพลนะครับเข้าสู่ตัวตลาดเมืองแปดริ้ว
ตำรวจก็เอารถยนต์ไปจอดขวางเอาไว้แล้วก็วางกำลังอยู่หน้าโรงเรียน
เบนจมะราชรังสฤษดิ์นะครับเพราะว่าเกรงว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
จะเดินเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ส่งกำลังสายตรวจอีกหนึ่งชุด
เฝ้าระวังฝั่งตลาดเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
กระทั่งผ่านไปสิบห้านาทีชายคุ้มคลั่งยอมทิ้งมีดครับ
แล้วก็โยนมีดที่เหน็บอยู่ที่เอวเนี่ยคว่างผ่านรั้วกำแพงไป
เนี่ยฮะตำรวจเขาเข้าไปหากันนะครับก็เลยอาศัยจังหวะนั้นแหละ
นะฮะชาร์จตัวผู้ชายคนนี้ได้สำเร็จและเจ้าหน้าที่ก็ไปค้นหามีดจนเจอ
เบื้องต้นทราบว่าชายคนนี้ชื่อในเล็กอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีได้
เคยเป็นทหารอยู่ในค่ายในแปดริ้วนั่นแหละครับ
แต่ไม่ยอมบอกถึงสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้
ตำรวจจึงนำตัวในเล็กไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็พบว่าตลอดเวลาในเล็กก็คลุ้มคลั่ง
พูดจาวกไปวนมาฟังก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วที่สำคัญคือด่าตำรวจไม่หยุดเลยนะฮะ
ตำรวจจึงคุมตัวไปยังโรงพยาบาลพุทธโสธร

แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวจะสอบสวนหาสาเหตุต่อไปครับ